สมมุติว่าคนร้ายก่อเหตุทำน้องชมพู่เสร็จแล้ว

ถ้าคนร้ายเนี่ยครับอุ้มน้องชมพู่มาไว้ข้างบนนี้จริง
คนร้ายจะเลือกเดินลงเส้นทางไหนที่ใช้เวลาน้อยที่สุดครับ
เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบเวลากันดูครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่พบศพน้องชมพู่นะครับสมมุติว่าคนร้ายก่อเหตุทำน้องชมพู่เสร็จแล้ว และรีบลงจากภูเขาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
สมมุติว่าคนร้ายนะครับ รีบที่จะวิ่งลงจากภูเขานะครับ เดี๋ยวจะจับเวลา จริงๆนะครับ ว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่คือเส้นทางที่สมมุติว่าคนร้ายวิ่งลงนะครับซึ่งเป็นทางของชาวบ้านนะ เนี่ยไป
เรื่อยๆนะ มันจะเป็นทางลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ร้อยเมตรแรกอาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ทางลงนะฮะก็จะเป็นทางลงเป็นเนินไปเรื่อยๆ
เนี่ย

นี่คือทางลงนะครับ ที่คนร้ายอาจจะต้องผ่านนะครับเป็นทางบ้าน สมมุติว่าถ้ารีบลงนะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่บริเวณสามแยกข้างล่างนะครับ บริเวณบ้านน้องชมพู่

ถึงตอนนี้เวลาเที่ยงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีครับ
ทีมงานเราจะลองเดินลงอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ
ที่จะลงไปโผล่ที่ถนนใหญ่ของหมู่บ้านกกอกนะครับ เพื่อเทียบ ระยะทางกับทางเดินที่ชาวบ้านเดินปกตินะครับ
ว่าลงทางไหนใช้เวลาน้อยกว่ากัน

เส้นทางที่ผม เดินมาจะเป็นเส้นทางแนวดิ่งนะครับ ซึ่งเส้นทางจะค่อนข้างลำบากกว่าเส้นทางเดินปกตินะครับ
แต่ว่า จะใช้เวลาเร็วกว่าในการ เดินลงเส้นทางปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็น แนวดิ่งลงมาเลยนะครับ
แต่ว่า อ่าซอกหินค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การเดินทางนั้นค่อนข้างลำบากครับผม

คุณผู้ชมครับสำหรับอีกหนึ่งเส้นทางที่เป็นเส้นทางแนวดิ่ง จากจุดที่พบศพน้องชมพู่เดินลงมา
เพื่อจำลองว่าหากคนร้ายเนี่ยครับอุ้มศพน้องชมพู่ไปไว้ข้างบน
แล้วรีบเดินลงมาอีกทางหนึ่งนะครับจะใช้เวลาไปทั้งหมด
สิบเก้า นาที ห้าสิบเจ็ด วินาทีนะครับ ซึ่งเส้นทางเนี่ยครับ
จะเป็นแนวดิ่ง แล้วก็มีโขดหินเนี่ยเยอะมากนะครับ
และหญ้าค่อนข้างรก แต่ว่าเส้นทางตรงนี้ครับ
จะไม่ค่อยมีชาวบ้าน อ่าเดินขึ้นภูเหล็กไฟในเส้นทางนี้นะครับ

จะมาเจอกับสวนยางของชาวบ้านของหมู่บ้านกกอก
โปรดติดตามตอนต่อไป